วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใส
เดี๋ยวนะคะนี่เพิ่งปลายเดือนธันวาคมเองเนอะ

แต่เอาเป็นว่าเราจะขออิงแอบแนบชิดกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันสักหน่อยแล้วกันค่ะ
ก็แหมออกไปเดินที่ไหนที่ไหน
ว่าแต่แฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องได้ออกไปถ่ายรูปตามจุดเช็คอินต่างๆกันหรือยังคะ
ถ้ายังวันนี้เราขอรวบรวมจุดถ่ายรูปเด่นๆในกรุงเทพมหานครมาฝากกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
แต่เพื่อไม่ให้เสียความเป็นเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรา
ก็ต้องพ่วงร้านเส้นมาให้คุณผู้ชมกันด้วย
จะได้เจริญหูเจริญตาและเจริญพุงกันไงคะ
ว่าแต่วันนี้เราจะไปที่ไหนและมีเมนูอะไรมาเสิร์ฟกันบ้าง
มา warm up กับไฮไลท์ประจำวันนี้กันสักนิดดีกว่าค่ะ sis
ที่ทำให้สุพรรณิกาต้องหยิบยกมาไว้ขึ้นห้างแบบนี้ครับผม ผมมองว่า
สตรีทฟู้ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนไทยทานได้ทุกวัน

เนื่องจากว่าผมว่ามันมันมันมีความจริงใจดี
มันดูเป็นเสน่ห์ของเรา ใช่เป็นเสน่ห์เหมือนกับว่า
แฟชั่นกับอาหารมันมาลงตัวด้วยกันได้อย่างไรครับ
เรามองว่าเราเป็นร้านอาหารที่ขายแฟชั่น
และแฟชั่นที่มีความเกี่ยวข้องกับอาหาร
คุณน็อตลองนึกดูว่าเวลาที่เราทานอาหารในค่ำคืนนั้นเนี่ย
แล้วพลุขึ้นมาในระดับสายตาของเรา
ระดับสายตาเลยเหรอ ผมจะตื่นเต้นขนาดไหนนะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ำคืนวันปีใหม่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นอะไรที่พิเศษมาก

เราตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันก่อนดีกว่าเนาะ
ส่วนดูรายการจบแล้วค่อยมาตามรอยแล้วกันนะยู

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย

เดือนธันวาคมแบบนี้นะครับก็ใกล้กับเทศกาลปีใหม่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็กำลังหาที่สังสรรค์กันอยู่นะครับ
และแน่นอนนะครับในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ย
ก็มีที่สำหรับคนที่อยากจะฉลองปีใหม่

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะตามหาร้านเมนูเส้นนานาชาติ
ที่อยู่ในจุดเช็คอินช่วงเทศกาลปีใหม่ในกรุงเทพมหานครกันครับ
และจุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้ในช่วงปีใหม่นะครับ
ในนี้มีร้านเส้นให้เราตามหาตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ซึ่งมีร้านอาหารเก๋เนี่ยรวบรวมไว้มากมายนะครับ
ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ

เป็นร้านอาหารน้องใหม่ในเครือของสุพรรณิกานะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณ ทัศน์นะครับผม สวัสดี ครับ สวัสดีครับคุณ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการผู้จัดการใหญ่

ก่อนต้องถามถึงสุพรรณิกากรุ๊ปก่อนคืออะไรครับผม
สุพรรณิกากรุ๊ปนี่คือเป็นกรุ๊ปของร้านอาหาร

ก็คือมีตั้งแต่ร้านสุพรรณิกา
หรือเรียกง่ายว่าห้องทานข้าวสุพรรณิกานะครับ

ก็คือมีที่ทองหล่อที่แรกที่กรุงเทพนะครับ
แล้วก็มีที่สาทรซอยสิบ
นะครับล่าสุดแล้วก็จะมีมีที่สาขาท่าเตียนครับ
อันนั้นจะมีวิวดีตรงกันข้ามกับวัดอรุณ
ก็จะเห็นวิววัดอรุณเลยแล้วก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ครับผม
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีเป็น Dinner Cruise
ก็คือเป็นเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ในวันหนึงเนี่ยจะมีล่องสองรอบ
อาหารไทย ทีนี้ทาง Eat Rice นี่เป็นอาหารประเภทไหนของสุพรรณิกาครับ ใช่ คือ Eat Rice เนี่ยเราจะเน้นทางด้านสตรีทฟู้ด นะครับก็คือว่าเป็นอาหารที่ทานง่าย ครับ
ก็อาจจะเรียกได้ว่าอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารตามจานด่วนก็ได้
แต่ว่าเราจะอัปเกรดขึ้นมาจากความเป็นแบบว่าตามจานด่วนทั่วไปนิดนึง
โดยที่ว่าเราจะใช้วัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ
น้ำมันในการใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันรำข้าวทั้งหมด ใช่อ๋อดีต่อสุขภาพ
แล้วก็เกลือที่ใช้เนี่ยเราก็จะไม่ใช้เกลือธรรมดา จะใช้เป็นเกลือฮิมาลายันครับ
ครับผมนะครับแล้วก็สำคัญที่เนี่ยก็จะไม่มีผงชูรสเลยด้วย
อะไรคือเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดที่ทำให้สุพรรณิกาต้องหยิบยกมาไว้ขึ้นห้างแบบนี้ครับผม
ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นอะไรที่ดังไปทั้งโลกด้วยเนื่องจากว่าผมว่า ครับผม
มันมีความจริงใจดี ใช่เป็นเสน่ห์เหมือนกับว่าคือจากทำกันบ้าน มันเป็นเสน่ห์ของเรา
รสชาติจัดจ้านในแบบของที่เป็นคนไทยอย่างเงี้ยครับ คือทำจานต่อจาน ผม
ถึงเวลาแล้วแค่เข้าไมโครเวฟออกมาเลยอะไรเงี้ยคือไม่มี ไม่ได้ไม่ได้
เมนูที่เก๋ไก่มีสไตล์แบบนี้นะครับอ้าวเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งที
มีเมนูเส้นอะไรแนะนำครับ มีหลายอย่างมากนะฮะในหนึ่งในนั้นก็จะมีเป็นเมนูเป็นเส้นใหญ่กรอบ
นะครับราดกะเพราหมูสับนะครับ ครับผม แล้วก็มีไข่ดาวโปะด้วยนะครับ
เส้นใหญ่กรอบวันนี้เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามันจะมีความพิเศษยังไง
ถ้างั้นไปเลยดีกว่าครับผมไปครับเชิญครับ
หยิบเอาเสน่ห์ที่เราคุ้นเคยมาปรับเสริมปรุงแต่งเปลี่ยนวัตถุดิบสักนิด
ชักอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการนำอาหารสตรีทมาใส่ในสไตล์รูปแบบของร้านนี้จะเป็นยังไง
เอาเป็นว่าถ้าเมนูไหนพร้อมแล้วก็ยกมาเสิร์ฟกันเลยค่ะ
โอ้โหเมนูมากมายนะครับเราจะเริ่มจากเมนูแรก
ก่อนนะครับอันนี้เมนูอะไรครับ เมนูนี้ก็คือเส้นใหญ่กรอบ

คนจะมองว่ากะเพราเนี่ยคือเมนูแบบสิ้นคิดทั่วไป

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยที่นี่มันมีความพิเศษ
ก็คือว่ากะเพราของเราเนี่ยเราใช้กะเพราแดง

เพราะว่ามันจะมีความหอมของกะเพรามากกว่า
ใช่เมื่อกี้แค่ตักขึ้นมา กลิ่นหอมของกะเพราก็เตะจมูกเลย อ่าฮะใช่
หลังเรากินผักกะเพราไม่ค่อยได้กินกะเพรา อืมฮะคือที่จะใส่กะเพราเยอะแล้วก็
มันได้กลิ่นกะเพราจริงๆนะครับ
เผาที่นำมาประกอบอาหารนั้นนะคะส่วนใหญ่มีอยู่สองชนิดค่ะ
นั่นก็คือกระเพราขาวและกระเพราแดง
ซึ่งถ้ามองจากภายนอกกระเพราขาวจะมีกิ่งก้านและใบเป็นสีเขียวค่ะ
ต่างจากกระเพราแดงที่มีลำต้นเป็นสีดำปนเขียวเข้มและใบที่มีขนาดเล็กกว่า
แต่อีกสิ่งที่ทำให้กระเพราแดงต่างจากกระเพราขาวนั่นก็คือความหอม ความฉุน และความเผ็ดร้อนที่มีมากกว่ากระเพราขาวนั่นเองค่ะ
ว่ากันว่าจะปรุงเมนูผัดกระเพราแบบโบราณให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมฉุนจัดจ้านถึงใจ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพริกที่ใส่เนี่ยเราก็จะใช้พริกแห้ง ซึ่งมันก็จะมีความแบบเผ็ดลึก นิดนึงมากกว่าพริกสดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะ ครับผม
แล้วเครื่องปรุงต่างล่ะครับพิเศษยังไงบ้างในนี้
เครื่องปรุงต่างเนี่ยคืออันนี้เนี่ยคือเป็นตามสูตรของทางร้านอยู่แล้วว่าพวกถ้าเป็นพวกน้ำปลาซีอิ๊วอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่มีผงชูรสเล
ยังเหมือนกับอย่างน้ำปลาอันนี้ครับเป็นน้ำปลาที่ทานกับกะเพราหรือว่าทานกับไข่ดาวก็ได้
ถ้าของสุพรรณิกาเนี่ยเราจะใช้น้ำปลาที่นี่ทุกที่เลยก็คือว่าเป็นน้ำปลาจากจังหวัดตราด

คือว่าคือจังหวัดตราดเนี่ยเขาจะดังทางเกี่ยวกับพวกน้ำปลา
คืออาหารสุพรรณิกาเนี่ยจริงมันมาจากสูตรคุณย่าคุณยายซึ่งคุณยายเป็นคนตราด
แล้วก็เราก็รู้ว่าของที่ตราดเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นเมืองที่เป็นจังหวัดที่ติดทะเล
เพราะฉะนั้นอาหารทะเลทั้งหลายแหล่เนี่ยจะดังมากน้ำปลาเขาก็จะมีโรงงานอยู่เจ้าหนึ่ง

ของที่นี่เท่านั้น ก็ต้องไปที่ตราดถึงจะได้แล้วก็เป็นโรงงานเล็ก
แต่ว่าเขาจะทำแบบว่าใช้กระบวนการผลิตที่ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ
คือเหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะหัวน้ำปลาซึ่งมันก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความหอมน้ำปลา
เป็นน้ำปลาแท้จริงแบบที่ยังใช้วิธีการแบบดั้งเดิม

เศษก็คือว่าเราจะทอดแบบกรอบจริงๆ

แล้วก็เอาเส้นใหญ่ของเราเนี่ยเส้นใหญ่สดเนี่ยครับ ลงไปทอด ครับ

แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังจะนุ่มอยู่
อย่างเหมือนจะเห็นในช้อนว่ามันจะมีเป็นเส้นที่เป็นเส้นขาว

หรือว่าในร้านสุพรรณิกาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่มาจากความเป็นบ้านๆ
คือพื้นบ้านเหมือนสูตรคุณยายก็เป็นสูตรคุณยายบ้านๆสตรีทฟู้ดก็เป็นสตรีทฟู้ดที่แบบรสบ้านๆ
เพราะฉะนั้นคือแบบก็จะมีความแบบจัดแต่แบบว่าถ้าอันนี้เผ็ดก็จะเผ็ด อื
จะรสเค็มก็เค็มอะไรอย่างเงี้ยฮะพนักงานก็จะถามก่อนสั่งว่าคุณจะเอาความเผ็ดระดับไหน
ได้แค่ไหนอะไรอย่างงี้เนอะใช่แต่ต้องยอมรับว่ารสชาติทุกอย่างเป็นอาหารไทยที่รสชาติจัด
เข้มข้นจริงจริง มีครบทุกรส แล้วมันก็รู้สึกว่าทานแล้วมันคุ้มค่า ครับ ครับ ครับ
อย่างกะเพราจานเนี้ยมันมีทั้งกลิ่นหอมของกะเพรา มีกลิ่นหอมของพริกคั่วตัวนี้ที่เป็นพริกพริกแห้งใช่ ไหม ใช่ครับ แห้ง ใช่
แล้วก็เครื่องต่างๆนาที่ผสมผสานจนกลายมาเป็นกะเพราจานนี้ ครับ